ลันลา ลันลา เฮฮาเหมือนวิ่งเล่นในทุ่งดอกชบา
ทำไมหลีถึงลันลาเดี๋ยวฟังหลังสโลแกน
ถามดวงรู้ถามโชครู้เพราะฉันคือสิริมงคล
รวบตึงดึงดาวมาเล่าสู่กันฟังอย่างที่เห็น
วันนี้หลีลันลาเป็นพิเศษเพราะวันนี้หลีมาพร้อมกับ
ห้าอันดับราศีรักหวานบานชำโอ้โหเฮ้ยเฮ้ย
ฟังแล้วมันจักกะจี้เข้าไปในรูหูเริ่มเลยมะ
อันดับห้าราศีธนูก่อนที่จะหวาน
พี่ธนูต้องกินยาคมก่อนเพราะเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการทดลองความแข็งแกร่งของหัวใจ
พี่ธนูต้องเจอบททดสอบต่างๆมากมายถึงขั้นบุกน้ำลุยไฟ
เพื่อทดสอบความรักว่าควรจะไปต่อหรือควรจะหยุด
แต่หลังจากตัดสินใจได้ความรักจะหวานปานน้ำพึ่งเดือนห้าเลยค่ะ
อันดับสี่ราศีกุลข่าวดีสำหรับคนมีคู่
เดือนนี้จะเคลียร์ปัญหาคาใจจนหมดคู่ไหนที่มีปัญหา
เดือนนี้ก็จะคืนดีกันหน้าตาเฉยแถมปรับความเข้าใจกันซะงั้น
ส่วนคนไม่มีคู่เดือนนี้จะเจอคู่ครองที่เดินเฉียวกันทุกวัน
แต่เพิ่งได้รู้จักกันเดือนนี้ซึ่งอาจจะเป็นพี่ยามในหมู่บ้าน
หรือคนขับแท็กซี่ที่มาส่งก็เป็นได้
อันดับสามราศีเมษหวานไม่หวานไปดูกันเอง
เพราะพี่แกถึงขั้นจะได้แต่งงานกันเลยทีเดียว ตายตายเอามือทาบอก
พูดแล้วมันไส้สงสัยดูแลความรักจนรักหวานบานช้ำเหมือนเดินย่ำไปในทุ่งดอกกระเจียวบาน
แต่ถ้าคิดว่าพี่เนธหน้ามันไส้แล้วไปเจอพี่ราศีต่อไปก่อนดีกว่าค่ะ
อันดับสองราศีกุลดุดดังกามเทพมากุมหัวใจ
ดลบันดาลให้พี่ราศีกุลตกลูก เฮ้ย นั่นมันช้าง หมายถึงมีลูกต่างหาก
แหมหน้ามันไส้ไหมละรักหวานบานช้ำถึงขั้นมีลูกกันเลยทีเดียว
หรือบางคู่ถ้าไม่มีลูกหลีก็ขอการันตีว่า
ชาวกลุ่มนี้จะมีความรักที่สดใสแน่นอนเลยจ้าอันดับหนึ่งราศีมังกร
ความรักน่าจักกะจี้เพราะจากดวงแล้วพี่แกถึงขั้นได้เจอบุพเพสันนิวาส
รักแรกพบคู่แท้แต่ชาติปางก่อน
หลีขอบอกได้เลยว่าจะหวานซึนหยดย้อยจนขึ้นทางสวนต้องมารุมตอม
แต่ต้องระวังดีดีเพราะความรักอาจทำให้คนตาบอดได้
อะไหนรายชื่อผู้โชคดีทั้งห้าราศีรักหวานบานชำ
ขอบอกเลยว่าถ้าแชร์คลิปนี้อานิสงส์จะแรงคูณสิบอิ
หลีนี่ก็มั่วไปเรื่อยเอาเป็นว่าใครแชร์ก็ขอให้รักหวานบานชำไปเลยละกัน
หวานกันขนาดนี้หลีก็ขอลงท้ายเป็นกรอนซะเลย
มองโลกนี้ให้ดีเป็นสีสวยชาร์จไว้ด้วยความรักและศักดิ์ศรี
ถ้าทุกอย่างเรามองไว้ในแง่ดีโลกใบนี้ก็สดใสในใจเรา
โอ้โหเป็นไงล่ะลอนหลีเอามาฝากใครยังผิดหวังกับความรัก
โลกให้สดใสเข้าไว้นะคะสำหรับวันนี้หลีไปละ
สวัสดีมีชัย I love you.